แก๊งชาวจีนที่อุ้มคนจีนด้วยกัน

ที่ว่าเมียไปส่งลูกที่โรงเรียนนานาชาติพร้อมกับพี่ชายแล้วก็โดนอุ้มหายไปเลย

แล้วก็ไปเจอรถที่ขับไปส่งลูก
เจอจักรยานยนต์ที่คนร้ายเนี่ยสะกดรอยไป
ส่วนรถของคนร้ายเขาก็พากันไป ใช่ไหม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้ได้เรียบร้อยหมดแล้ว
นี่คือที่เกิดเหตุนะฮะนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของชาวบ้านนะครับ

เป็นภรรยาแล้วก็พี่ชายของนายหมามิงสุนนักธุรกิจชาวจีนที่เขามาแจ้งความ
ว่าพี่ชายกับภรรยาของเขาถูกคนร้ายสองคนขี่จักรยานยนต์ปาดหน้า
แล้วก็เปิดประตูรถดันขึ้นไปนะลากบังคับให้ไปอยู่เบาะหลังอะ
แล้วก็ขับตามรถของเหยื่อ ที่คนร้ายมันก็ขับไปด้วยนั่นแหละ นี่นะฮะขับตามกันไปติด ค่ะ
ซอยพรปรานิมิตร ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้า ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นคนร้ายเนี่ยโทรหาสามีของเหยื่อนะครับ
แต่ว่าเขาไปแจ้งตำรวจนี่เห็นไหมนี่โอ้โหกล้องหน้ารถคันนี้เห็นหมดเลยนะ
เห็นไหมฮะ สุดท้ายก็เมื่อวานที่ไล่ตามกันไปก็ไปเจอจักรยานยนต์ใช่ไหม
ไปเจอรถของเหยื่อที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้
แต่ยังไม่เจอรถคนร้ายตัวคนร้ายด้วยแล้วก็เหยื่อด้วย
แต่นี่ฮะห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ หลังจากจบข่าวของเราไทยรัฐนิวโชว์ ค่ะ อ่า
นี่ฮะชุดสืบสวนของตำรวจภูทรภาคสอง
ไปคุมตัวผู้ต้องหาได้คนหนึ่งที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
ในอูไฮหยาง กำลังจะบินออกนอกประเทศไทยแล้วนะ
กำลังจะหนีอยู่เลย จุดมุ่งหมายเนี่ยมุ่งหน้าไปยังเมืองหนาน
นิงของประเทศจีน อ่าหลังจากแกะรอยได้จากพาสปอร์ตที่คนร้ายเนี่ย ค่ะ
ไปเช่ารถแล้วไปเปิดโรงแรมแถวจอมเทียนที่ชนบุรี
แล้วก็ไปเจอแล้วนะฮะ รถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สีเทาดำของคนร้ายฮะ
ที่ขับไปก่อเหตุถูกจอดทิ้งไว้ที่อาคารจอดรถที่สุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
มันยังมีอีกหนึ่งคนนะฮะแต่คนนี้เนี่ยออกจากประเทศไทยไปแล้วช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
จับไม่ทันฮะ ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะฮะ
ออกไปทางดอนเมืองนะครับมุ่งหน้าไปยังเมืองเซี่ยงไฮของจีนนะครับ
ส่วนเหยื่อสองคนนะครับช่วงเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาตำรวจเนี่ย
หาเบาะแสพิกัดจนเจอนะฮะ คือคนร้ายเนี่ยส่ง
ส่งพิกัดมาให้กับสามีของเหยื่อ อ่า เป็นทั้งสามีแล้วก็พี่ชายนะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ตำรวจก็แกะตามพิกัดเลยนี่แบบนี้เลยนะฮะ
เขายายร้าที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
จากที่จับไปจากนู่นฮะ ที่บังละมุงชนบุรี
ก็ปูพรมค้นหานะครับไปเจอรอยล้อรถนะครับที่ขับขึ้นเขา
เชือกไนลอนสีขาวยาวสามเมตร
ผูกกับต้นไม้แต่มันขาดแล้วนะฮะมีถุงช็อกโกแลตด้วยมีขวดน้ำดื่มด้วย
แบบนี้นะครับ แต่ไม่เจอตัวประกันทั้งสองคน
ทั้งสองคนนะครับนี่ เดินกลับมาบ้านตัวเองที่ตำบลหนองปลือ นี่เอ้า
นี่เซินเหยียน ภรรยาของคนที่ไปแจ้งค่ะ
กับพี่ชายของคนที่ไปแจ้ง ในเหยียนซิน
นี่นะฮะเดินกลับมาถึงบ้านเองฮะ
แต่จุดที่ว่าสุดท้ายจุดสุดท้ายที่ว่า
คนร้ายบอกพิกัดมายังตัวของสามีอะ ค่ะ
มันอยู่นู่นเขาเยราที่บ้านฉางจังหวัดระยอง คนละจุดกันเลยนะ
ห่างกันสี่สิบกิโลเมตรได้อะ เออ นี่ฮะ ทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้น อ่าท้องที่เกิดเหตุนะฮะ นั่นสิคะ
เจ้าของคดีคือสพนปลือนะครับ วันนี้พันตำรวจเอกทวี
กุฎแถลงภูมิกับการสพนปลือ นำนายอูไห่หยาง
ที่ถูกจับเมื่อคืนนะฮะที่สุวรรณภูมิ นำออกมา
สอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ มีทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธร
ภาคสองนะครับมาสอบปากคำด้วยนะฮะผ่านล่ามภาษาจีน
นะครับ เบื้องต้นผู้ต้องหาสารภาพว่าเป็นหนึ่งในผู้
ร่วมก่อเหตุนะครับ ในการจับเข้าไปจริง บอกว่าร่วมกับ อืม
เพื่อนชาวจีนอีกสามคนรวมเป็นสี่คน ส่วนประเด็นอื่นยัง
ให้การลักษณะวกไปวนมาไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี จับใจ
ความได้สั้นก็คือบอกว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งเข้ามาไทยได้
สิบวัน นั่งเครื่องบินมาลงที่ดอนเมือง มาพร้อมกับนายเฉิน
หวังเป็นคนที่หลบหนีไปเมื่อวานทางดอนเมืองไปก่อนช่วง

不知道。我们来的话，我们就就两个，吃饭睡觉，嗯，大概两点。 วันนี้พนักงานสอบสวนได้เชิญตัวผู้เสียหายทั้งสอง
คนนะครับที่ถูกจับตัวไป แล้วเมื่อคืนตีสองก็เดินกลับ
มาที่บ้านเนี่ยฮะมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง ก็ผ่านล่าม
กับน้องชายของเหยื่อด้วยนี่ฮะ
คนที่เป็นสามีและน้องชายของเหยื่อก็คือ
ทั้งหมดก็ดูท่าทีผ่อนคลายมากขึ้นกว่าเมื่อคืนนะครับ

ชุดสืบสวนก็เอาภาพของผู้ต้องสงสัยมาให้ชี้ตัวนะครับ
รวมทั้ง นี่ฮะว่าใช่ไหมนี่นี่ฮะ แล้วก็พยายามสอบถามสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริง
ที่ถูกอุ้มตัวไปเรียกฆ่าไทย และการปล่อยตัวออกมา
ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย ทางเหยื่อบอกถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
โดยไม่รู้ว่าถูกปล่อยที่ไหนอะไรยังไงเพราะไม่ชำนาญพื้นที่
แล้วก็ช่วยกันหาทางเดินกลับมาถึงบ้านได้สำเร็จ ณขณะนี้
นะ ที่ตำรวจบอกว่าสอบปากคำเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ แต่ตำรวจบอก
ต้องไปตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับว่าทั้งสองคนกลับ
ได้แบบไหนยังไงเนื่องจากถ้าจุดที่ถูกปล่อยไว้ตามพิกัด
ที่คนร้ายแจ้งกับ ฝ่ายของสามีของเหยื่อไว้เนี่ย มันห่างกันสี่
กว่ากิโลเมตรนะครับ หาทางเดินกลับมาแบบไหนอะไรยังไง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกว่าผู้ก่อเหตุในคดี
นี้มีสี่คนออกหมายจับได้แล้วสองนะฮะ ก็คือนายอู่หายาง
กับนายเฉินหวัง โดยสองคนนี้จับได้หนึ่งคือนายอู่หายางส่วน
เฉินหวังเนี่ยหนีไปก่อนได้แล้วนะครับทางดอนเมืองนะฮะ
มุ่งหน้าสนามบินที่ขึ้นเครื่องบินออกไปเนี่ยปลายทางคือเซี่ยง
ของจีนออกไปเมื่อวานนี้ตอน สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ส่วนอีก
คนเชื่อว่ายังหลบหนีอยู่ในไทยกำลังเร่งสืบสวนติดตาม

ขณะนี้เนี่ยก็ได้นำตัวเหยื่อกลับคืนมาเรียบร้อยด้วย
ความปลอดภัยนะครับจำนวนสองคนซึ่งเป็นชาวจีน ก็จะเรียน
ว่าอยู่ในระหว่างขั้นตอนการสื่อสารนะเพราะว่าเขาพูดภาษา
ไทยไม่ได้เลยนะครับพนักงานสอบสวนรวมถึงสืบสวนเนี่ย
ก็ต้องค่อยใช้ล่ามซักถามไปทีละคำต่อคำนะครับ
หาเรื่องประเด็นสาเหตุแล้วก็ต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดนะครับ
ส่วนกลุ่มของผู้ต้องหาคาดว่าน่าจะมีประมาณสี่คนเนี่ย
เรากำลังติดตามดำเนินคดีอยู่ นะฮะมีบางรายที่ ได้หลบหนีไปแล้ว
ก่อนจะขึ้นเครื่องแล้วถูกจับเนี่ยตอนนี้ก็ถูกยึดมาเป็นของ
กลางในคดีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบอย่างละเอียด
โดนจับหนึ่งคนได้เนี่ยนะฮะวันนี้ก็มีการสอบปากคำอย่างละเอียด
เดี๋ยวต้องสอบเพิ่มเติมอีกนะครับเพราะยังให้การวกไป
วนมา เอ๊ะตกลงสาเหตุมันคืออะไรแล้วก็กลับมากันยังไงหรือว่า